ก็ย้ำถึงเรื่องของการเดินหน้าในการผลักดันความร่วมมือทางการค้า
ทุกฝ่ายก็ต่างได้รับประโยชน์
ระหว่างการประชุมที่เวียดนามในวันนี้นะคะ
เราไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดกับคุณจอมพลดาวสุโขค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากเมืองดานังที่เวียดนามค่ะ
เพราะว่าเป็นการประชุมในระดับผู้นำ
ความร่วมมือทางการค้าในระดับภูมิภาค
แม้ว่าหลายฝ่ายจะแสดงความกังวลก่อนหน้านี้นะครับว่า
ประเทศจะเริ่มมีมาตรการที่อาจเป็นอุปสรรค
ต่อความร่วมมือทางการค้ามากยิ่งขึ้นครับ
โดยการประชุมระดับผู้นำวันนี้มีเป้าหมาย
เพื่อให้เขตการค้าเสรีเอเชียเกิดขึ้นจริงนะครับ
นายกรัฐมนตรีของไทยก็ระบุถึงการพัฒนาทุนมนุษย์
การสนับสนุนธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมและรายย่อย
รวมทั้งการดำเนินการเพื่อให้เกิดความมั่นคงทางอาหาร
นามในฐานะเจ้าภาพย้ำมาโดยตลอดนะครับว่า
ที่ให้สัมภาษณ์ระบุนะครับว่าการประชุมมีความสำคัญ
เพราะว่าเกิดขึ้นในช่วงเปลี่ยนผ่านที่หลายโครงการ
กำลังจะสิ้นสุดลงในอีก สาม ปีข้างหน้าครับ APEC has a number of big programs that stop around twenty twenty, so it's a chance for us now to look at where we go beyond that. APEC could change its direction. Of course, the region is changing as well.
ส่วนการหารือทวิภาคีระหว่างสหรัฐกับรัสเซียนะครับ
มีการยืนยันที่แตกต่างกันระหว่างสองรัฐบาล

แต่ว่าในวันนี้เราก็ได้เห็นภาพการพูดคุยกันเล็กน้อยครับ
ผ่านการกระซิบข้างหูกันในที่ประชุม
ประธานาธิบดีปูตินกำลังเดินไปถ่ายภาพหมู่
ส่วนความคืบหน้าข้อตกลง ที พี พี นะครับ
แม้สมาชิกทั้ง สิบเอ็ด ชาติจะออกมายืนยันครับว่า
ทุกฝ่ายเห็นพ้องที่จะเดินหน้าต่อ
หลังสาวรัฐถอนตัวจากข้อตกลงนี้
แต่ก็มีภาพที่สะท้อนถึงความไม่ลงรอยกันนะครับ

ต้องประกาศเลื่อนการประชุมออกไปครับ

โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาติสมาชิกอาเซียน
กำลังทยอยเดินทางไปยังประเทศฟิลิปปินส์
เพื่อเข้าร่วมการประชุมอาเซียน

ซึ่งการประชุมสุดยอดอาเซียนในครั้งนี้
ก็ยังมีอีกหลายชาติที่เป็นประเทศคู่เจรจานะครับ
เช่นจีนและสหรัฐก็จะเดินทางไปยังฟิลิปปินส์ด้วย
ส่วนประเด็นที่น่าสนใจก็มีอยู่ สองสาม เรื่องด้วยกันนะครับ
ประเด็นแรกที่คิดว่าจะพลาดไม่ได้ก็คือปัญหาในทะเลจีนใต้
ซึ่งฟิลิปปินส์ในฐานะเป็นประธานอาเซียน
บอกชัดเจนนะครับว่าจะหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาหารือในเวทีของอาเซียน
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือปัญหาคาบสมุทรเกาหลี
ที่หนึ่งในการประชุมสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการประชุมสุดยอดอาเซียน
คือการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออก
เกาหลีเหนือนั้นจะเข้าร่วมการประชุมนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งก็น่าจับตาว่านานาชาติจะส่งสัญญาณต่อเกาหลีเหนือ

ผมจอมพลดาวสุโขข่าวแถวรัฐทีวี
รายงานจากเมืองดานังประเทศเวียดนามครับ